คุณผู้ชมครับวันนี้มีพิธีชาปนกิจศพ
น้องเด็กนักเรียนชั้นมหก สามคน
ที่ถูกในต้อยที่คลั่งยาบ้า
ยิงจนเสียชีวิตเมื่อกลางดึกคืนวันที่หกกันยายนที่ผ่านมานะฮะ
เชื่อว่าเหตุการณ์นี้ทุกท่านจำได้อย่างแน่นอน ค่ะ
นี่ฮะ คือแยกกันอยู่คนละวัดเลยนะ

แต่เป็นนักเรียนชั้นมหกโรงเรียนเดียวกันนะครับ
วันนี้ทางโรงเรียนเนี่ยประกาศหยุดการเรียนการสอนหนึ่งวัน
เพื่อให้คุณครูเพื่อให้เพื่อนมาร่วมแสดงความอาลัย
ไว้อะไรเป็นครั้งสุดท้ายให้กับน้องทั้งสามคน
น้องแพร่น้องคิม น้องน้ำฝน
วันนั้นไปทำรายงานกันกำลังขี่จักรยาน
จะกลับบ้าน ตอนกลางดึก ในต้อย นายธีรศักดิ์บุญเรือง
หรือว่าไอ้ต้อยอายุสี่สิบสองนี่เสพยาบ้า
เสพมาสิบเม็ดขับรถผ่านรถจักรยานยนต์น้องนี่ชนเขา
แล้วลงไปยิงเขาจนเสียชีวิตนะฮะ
นี่คือวัดพรุเตียวนะครับ
วัดพลูเตียวเป็นวัดที่จัดพิธีชาปนกิจน้องแพร่นะฮะ
บรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้า
คุณแม่คุณพ่อของน้องน้ำฝน ก็มาร่วมพิธีศพของน้องแพร่ด้วย
ก่อนที่จะไปชาปนกิจลูกสาวตัวเองนะฮะ
คุณครูก็อ่านกรอนที่แต่งขึ้นมาเพื่อแสดงความอาลัยให้กับน้องแพร่
ที่ถือยืนกอดรูปของน้องแพร่อยู่เมื่อสักครู่นี้นะฮะ
นั่นคือน้องแพลวนะครับน้องแพลวเป็นน้องสาวฝาแฝดของน้องแพร่
ยืนกอดรูปของพี่สาวฝาแฝด แล้วก็ร้องไห้
มีพ่อกับแม่ ที่ยืนร้องไห้อยู่ข้างนะฮะ
หลังจากที่เสร็จพิธีแสดงความอาลัยตรงนี้นะครับ
ทางครอบครัว
ก็ได้ช่วยกันนำสิ่งของต่างออกจากสาราสวดพระอภิษฐรรมศพของน้องแพร่
เพื่อเคลื่อนย้ายไปยังเมนเผาศพนะฮะ
โดยเฉพาะสิ่งที่น้องแพร่รักที่สุดก็คือตุ๊กตามีสีชมพู
แล้วก็เสื้อสีดำลายดอกสีขาวที่เป็นเรสสั้น ที่น้องแพร่จะรักมาก
นี่ตุ๊กตามีสีชมพูนะฮะ
วันนี้ฝนก็พร่ำลงมาตลอดนะครับ
แพลวเองก็กอดรูปพี่สาวอยู่ตลอดเวลาเหมือนกัน
ส่วนข้าวของอื่นก็ช่วยกันขนนะครับ
มาถึงเมนที่จะทำพิธีชาปนกิจศพน้องแพร่นะฮะ
แพลวก็ยังคงร้องไห้ตลอดเวลา
แล้วก็ไปขอดูหน้าพี่สาวเป็นครั้งสุดท้ายก่อนพิธีชาปนกิจ
ส่วนคุณพ่อคุณแม่นี่เป็นลมเลยนะฮะ
นี่น้องแพลวนะครับ ที่กอดรูปพี่สาว เป็นฝาแฝดกัน
คุณพ่อคุณแม่นี่เป็นลมต้องพยุงลงมาจากเมนเลยนะฮะ
เพื่อนก็ร้องไห้คือเสียงร้องไห้ระงมวัดนะฮะ

คือต้องมาเสียชีวิตเพราะคนคลั่งยาบ้าคนนึงอะ
แล้วน้องแพลวก็ลงมาจากเมนนะครับคุณพ่อคุณแม่ด้วย
ก่อนจะถึงพิธีชาปนกิจนะครับ
มีเพื่อนรุ่นพี่ของน้องแพร่ เล่นกีต้าร้องเพลงลาก่อน
มาส่งน้องแพร่เป็นครั้งสุดท้าย
ท่ามกลางสายฝนที่โปรยปลายลงมา
ซึ่งช่วงนั้นก็มีพิธีชาปนกิจแล้ว
เป็นช่วงที่ควันพวยพุ่งออกมาจากปล่องเมนด้วย
แพลวน้องสาวฝาแฝดของน้องแพร่นะครับ

สาวไปสู่สวรรค์จากนี้ไป
ก็ไม่รู้ว่าชีวิตจะเป็นยังไงเหมือนกัน

น้องแพลวบอกว่าก็ใช้ชีวิตกับพี่สาวฝาแฝดมาโดยตลอด
สิ่งสุดท้ายที่เหลือไว้ดูต่างหน้าก็คือ
ตุ๊กตามีสีชมพู ที่พี่แพร่รักมาก
แล้วก็เสื้อผ้าเข้าของเครื่องใช้ต่าง
ซึ่งจะเก็บเอาไว้ที่บ้านเหมือนเดิมทุกอย่าง
แพลวบอกมันมีเรื่องแปลกเกิดขึ้น
แพร่บอกว่าเมื่อวานช่วงทุ่มครึ่งนะฮะ

ทั้งน้องแพลวแล้วก็คุณแม่ด้วยแล้วก็เพื่อนสนิทของน้องแพร่ด้วย
ได้ยินเสียงร้องไห้สะอื้นตลอดเวลาที่พระสวด

ทุกคนหันไปมองตรงจุดที่มีเสียงร้องไห้เสียงสะอื้น

ก็เลยเชื่อว่าจะเป็นเสียงของน้องแพร่หรือเปล่า
มาฟังพระสวดคืนสุดท้าย
แล้วตอนตีสองของคืนที่
ห้าหลังจากน้องแพร่เสียชีวิต
แพลวบอกว่าได้ยินเสียงน้องแพร่
ที่เป็นแฝดผู้พี่มาเรียก

ซึ่งน้องแพลวบอกว่าอยากให้พี่สาวไปสู่สุขติ

ส่วนทางคดีอยากให้กฎหมายลงโทษคนก่อเหตุ
ให้ถึงขั้นประหารชีวิตไปเลย
ขอประหารชีวิตสถานเดียว
ตอนนั้นหนูใจหายเขา
เพราะว่าหลังจากนี้ก็ไม่มีอะไรให้ดูแล้ว

คำตอบเดิมคือประหารชีวิตค่ะ
พี่สาวหนูมีอนาคตตั้งเยอะ
แล้วต้องมาจบอนาคตกับคนที่ไม่ได้มีอนาคตอะไรเลยอะ
ถ้าคืนนั้นไม่ต้องไปเจอเขาก็ไม่ใช่เป็นอะไร
ถ้าเขาแค่ชนเฉยแล้วไปเลย

ก็อยากให้พี่ไปสบายค่ะไม่ต้องห่วง
ก็คิดถึงค่ะเพราะว่าปกติไปไหนมาไหน
ก็ไปด้วยกันตลอดแล้วตอนนี้ไม่มี
แพรวบอกพี่สาวหนูยังมีอนาคต ค่ะ
ต้องมาจบชีวิตโดยคนที่ไม่มีอนาคตอะไรเลย

ที่วัดถ้ำโอบตำบลหน้าเขาอำเภอเขาพนม
เป็นสถานที่จัดงานชาปนกิจศพ
น้องนนทพัฒน์อุดมศรีหรือน้องคิมหันนะคะ ครับ
บรรยากาศเศร้าไม่แพ้กันค่ะ
เพื่อนที่โรงเรียนพนมเบญจากอดคอกันร้องเพลง
เจ้าถนนส่งน้องคิมหันเป็นครั้งสุดท้าย
หารในจานตรงนั้นจะป้อนหรือโยนก็แล้วแต่ท่านมีเป้าหมายเพราะใต้ทานวัน ทั้งหมดนี้ ก็เพราะเธอ ไอ้มนุษย์ผู้ประเสริฐ
คือเพลงนี้เพื่อนเลือกมาร้องให้
ก็เพราะว่าน้องคิมชอบมากนะคะ
ร้องเพลงนี้กับเพื่อนเป็นประจำ
และในเนื้อเพลงจะมีท่อนหนึ่งที่บอกว่า
ปล่อยฉันไว้บนถนนทอดยาว
น้ำตาซึมตัวสั่นเพราะฉันกลัว

เต็มไปด้วยน้ำตาของการจากลาชั่วนิรันดร์

ช่วงพิธีเคลื่อนลงศพของน้องคิมวนรอบเมน
มีฝนโปรยปลายลงมาอย่างต่อเนื่องนะคะ
แต่ว่าแดดยังจ้านะคือฟ้าเปิดนะคะแต่มีฝน

ว่าฟ้ารับรู้ก็เลยร่ำไห้ออกมา

พอรับร่างน้องคิมขึ้นเมน

ค่ะคุณยายสุดาแต่งกรอนฝากถึงน้องเยาวชนขอให้เป็นเด็กดี
ทำเพื่อคุณพ่อคุณแม่และไม่ใช้ชีวิตด้วยความประมาทค่ะ
คุณผู้ชมคะเมื่อพิธีการทุกอย่างเสร็จสิ้นลง
ถึงเวลาของการบอกลากันจริง
ครอบครัวแขกในงานเพื่อนของน้องคิมวางดอกไม้จันทร์
ทุกคนยืนมองกันที่โรงศพนะคะ กอดกันร้องไห้ นี่ค่ะ
คือทีมข่าวของเราพอได้คุยกับคุณยายของน้องคิมเนี่ย
คุณยายบอกว่าวันนี้เป็นการจากลาครั้งสุดท้ายจริง
แม้ร่างกายของน้องคิมก็ไม่เหลือให้เห็น
งานวันนี้ก็ได้เห็นว่ามีคนรักน้องเยอะจริงนะคะ
ดีใจที่เพื่อนมาช่วยกันจัดงานมีบอร์ดงานหน้าหีบศพ
มีการนำรางวัลรูปภาพต่างของน้องคิมมาตกแต่งอย่างสวยงาม
บอร์ดเขียนอาลัยน้องคิมหรือน้องคิมหันเนี่ยค่ะ
พอไปอ่านดูเนี่ยทุกคำพูดคือ
แสดงให้เห็นว่าน้องคิมเป็นที่รักของทุกคนจริงๆนะคะ
ส่วนพิธีชาปนกิจมีหลายหน่วยงานมาช่วย ตัวคุณยายก็บอกว่า ก็เสียดายเหมือนกันที่ยายไม่ได้
งานของน้องแพร่และน้องน้ำฝนค่ะ ลูกสองคนก็เหมือนกันเลยนะถ้ามา มันมัน
ต้องสร้างกันมาด้วยกันเลยแหละต้องมามีอันเป็นไปพร้อมกันนะ ถึงถ้าว่าไปถ้าว่าไปได้ ขอให้ได้เจอกันแล้วนะได้ดูแลกันบนสวรรค์ลาว นะดูแลกัน เออกว่าดูแลด้วย ถึงกับโลก็เหมือนเลยขอให้รู้อัน ไปสวรรค์กันนะไปกันนะต่างท่ามคุณนะได้ไปอยู่ด้วยกัน
สุดท้ายแล้วอันนี้ให้น้องไปไปดีนะรู้นะ
ถึงก็ ทำผันเปลือ
ช่วยดนจิตดนใจเพื่อนๆที่มานะ

เนี่ยเอาตัวอย่างคิมเป็นบทเรียนแล้วตอนนี้

อยู่แบบอยู่แบบระวังนั้น
ตอนนี้ทุกคนต้องระวัง

พ่อบอกว่าความรู้สึกมันจุกอยู่ที่อกพูดไม่ออกจริง

พ่อน้ำตาคลอคุยกับทีมข่าวของเรา
บอกว่าพ่อไม่กล้าไปดูจุดที่เกิดเหตุด้วยซ้ำ
ไม่กล้าแม้กระทั่งจะดูข่าวเพราะว่าสงสารลูกจับใจ
ก่อนเกิดเหตุวันสองวันน้องคิมมาหาที่บ้าน
น้องก็ร่าเริงคุยเล่นสนุกสนาน

ไม่คิดว่านั่นจะเป็นการพูดคุยกันเป็นครั้งสุดท้าย
อยากจะบอกให้น้องไปสู่พบภูมิที่ดีไม่ต้องห่วงพ่อกับยาย
บอกตรงเลยครับเขาก็บอกมา
ส่วนเรื่องทางคดีเนี่ยนะคะคุณพ่อบอกว่าให้คุณยายดูแลทั้งหมดเลย
แต่พ่อก็แอบกังวลใจกลัวว่าคดีจะไม่คืบหน้า

ด้วยความที่ผู้ก่อเหตุเสพยาบ้าใช่ไหมคะ หลอนคลุมคลั่งใช่ไหมคะอืม
กลัวว่าเขาจะอ้างตรงนี้ว่าตอนก่อเหตุไม่มีสติ
ไม่มีสติสัมปชัญญะ เมารู้เท่าไม่ถึงการหรืออะไรก็ว่าไป ครับ
กลัวว่าเขาจะรอดคดี แต่พ่อทิ้งท้ายเอาไว้แบบนี้เลยค่ะ
พ่อบอกว่าแต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นข่าวดังมากนะ
ถ้าเหตุการณ์นี้ยังเอาผิดผู้ก่อเหตุที่โหดเยี่ยมแบบนี้ไม่ได้
ชาวบ้านก็ไม่รู้จะพึ่งใครแล้วล่ะค่ะ
คือถ้ามันจะอ้างอย่างนั้นจริงถ้าส่งไปตรวจแล้วมีอาการจริงก็
ก็รักษาแล้วก็ต้องกลับมารับโทษนั่นแหละ
คือแม่ หลายท่านบอกว่า เห็นข่าวนี้ทีไรเนี่ย
เศร้าน้ำตาไหลทุกที นี่เราเองก็เศร้านะฮะ
ท่านผู้ชมครับน้องน้ำฝน เพื่อนของน้องแพร่และน้องคิมนะฮะ
ที่เสียชีวิตพร้อมๆกันวันนี้มีพิธีชาปนกิจศพที่วัดห้วยเสียดนะครับ
บรรยากาศก็ไม่ต่างจากอีกสองวัดเมื่อสักครู่นี้เลย
เต็มไปด้วยความโศกเศร้า ครอบครัว เพื่อนที่โรงเรียน
คุณครูนะฮะมาแสดงความอาลัยเป็นครั้งสุดท้าย
นี่ฮะถ้วยรางวัลต่างน้องน้ำฝนนี่เป็นนักเปตองนะฮะ
นักเปตองคือระดับเขตระดับจังหวัดระดับภาคไปแข่งระดับประเทศอะ
อนาคตที่ดีนี่รออยู่เลยนะครับ ตุ๊กตาหมีสีน้ำตาลนี่น้องน้องน้ำฝนรักมากนะฮะ
ถ้วยรางวัลต่างที่ไปแข่งเปตองชนะนี่มาตั้งที่งานก่อนการชาปนกิจนะครับ
หลังจากนั้นมีการเคลื่อนศพน้องน้ำฝนไปที่เมนของวัดห้วยเสียด
คือ คุณพ่อคุณแม่นี่เป็นลมนะครับต้องช่วยกันพยุงลงมา
มีน้องชายที่ถือภาพของพี่สาว ตอนที่เคลื่อนศพจากศาลาสวดศพ มาที่เมน
นี่คุณแม่นะครับ น้องชายก็ต้องมาช่วยประคองแม่ด้วยนะฮะ
เพื่อนของน้องน้ำฝนก็มาร่วมกันแสดงความอาลัยนะครับ
หลายคนก็แน่นอนแล้วฮะร้องไห้
ขณะที่เพื่อนได้ร่วมกันร้องเพลงฉันจะมีเธออยู่
เพื่อส่งน้องน้ำฝนเป็นครั้งสุดท้าย
ในช่วงเวลาที่มีการชาปนกิจ
ที่ควันพวยพุ่งออกจากปล่องเมนนะครับ

ดวงนี้จะเลือนหายไป ฉันจะมีเธออยู่ ให้เธอรู้ในใจตลอด เสียงที่ลมได้พัด

เพื่อเธอได้เก็บ ความรักที่เรานั้นมีต่อ

จิตใจของครอบครัวน้องน้ำฝนย่ำแย่กันหมดนะฮะ
โดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่น้องน้ำฝน
คือเป็นลมคือตลอดเวลาเลยครับ

ก็พยายามคิดกันว่าน้ำฝนยังอยู่

วันนี้ร้องไห้สะอื้นที่คุยกับเรานะครับ
ป้าบอกเดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่าง
จะจัดการให้กับหลานสาวเอง
เพราะคุณพ่อคุณแม่ของหลานสาวเนี่ย
ไม่ไหวจริงนะฮะคือทำใจไม่ได้แล้วก็เป็นลมตลอดเวลา
ส่วนทางคดีอยากให้กฎหมายลงโทษผู้ต้องหา

เพราะว่าก่อคดีมาหลายครั้งหลายหน

ทางฝั่งครอบครัวเองก็ยังทำใจไม่ได้
ไม่พร้อมเจอครอบครัวผู้ต้องหานะฮะ
และยืนยันว่าไม่ต้องการคำขอโทษอะไรด้วย
ต้องการให้ลงโทษถึงขั้นประหารชีวิตอย่างเดียว

การความยุติธรรม ป้าป้าจะสู้ให้ถึงที่สุด ยังต้องการความยุติธรรมแล้วก็ ต้องการที่จะร้องเรียน เรียกร้องว่าเขา ยังไม่ได้อยากตาย

ความฝันเขายังมีสัญญาที่บอกนะว่าจะไปเชียง

วันนี้พิธีชาป

น้องทั้งสามคนไม่มีญาติของในต้อย
มาร่วมแสดงความอาลัยนะฮะ ค่ะ
แต่ทางฝั่งครอบครัวของน้องก็ไม่ได้อยากให้มาอยู่แล้วนะฮะ
เรื่องทางคดีนะครับในต้อยก็ถูกฝากขังไปแล้วนะครับ
หลังจากนี้ทางครอบครัวของน้องทั้งสามคน
จะปรึกษาทนายความเพื่อฟ้องทางแพ่งนะฮะ
ในการเรียกเงินชดเชยเยียวยากับตัวในต้อยหรือว่าครอบครัวในต้อย
ส่วนทางคดีอาญาก็จะให้ตำรวจเนี่ยเป็นผู้ดำเนินการ
ตัวในต้อยเองตอนนี้อยู่แดนแรกรับนะครับ
ต้องกักตัวให้ครบสิบสี่วัน ก็จะส่งเข้าแดนคุมขังต่อไป
ถูกแจ้งข้อหานักไปแล้ว โทษสูงสุดถึงขั้นประหารชีวิตอยู่แล้ว
แต่สุดท้ายปลายทางก็ต้องรอดูกันนะฮะ
ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวนะคะ
และทุกคนในสังคมรอดูผลคำตัดสินของคดีแบบนี้
ทั้งคดีอาญาและคดีแพ่งเพราะนี่จะเป็นกรณีศึกษาว่า
คนเมายาบ้าคลุ้มคลั่งแล้วก่อเหตุโหดเยี่ยมแบบนี้